เอามาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวหมัดมวยนะครับ

นักมวยที่ลุ้นแชมป์โลกสมัยที่สามนั่นคือ
ศรีสะเกดสอรุ่งวิสัยหรือว่าศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

ซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าชาวเม็กซิกันนะครับ
แต่มาต่อยกันนี้เจอสนามกลางที่อเมริกาแล้วนะครับ
ก็เน้นย้ำว่าถ้าเป็นบ้านเรา
วันที่หกกุมภาพันธ์คือเช้าวันอาทิตย์

ก็สั่งเตรียมทีมงานบอกให้เดินทางไปเลยไปเชียร์ถึงขอบสนามแน่นะครับ
เพื่อลุ้นให้ศรีสะเกดเนี่ยเป็นแชมป์โลกสมัย
อันนี้เป็น ภาพสมัยเก่าแล้วนะครับเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนนะครับที่เจอกันนะครับ
เราก็เอามาให้ดูว่าครั้งนี้จะเป็นการรีแมชกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวศรีสะเกดจะเดินทางออกจากประเทศไทยยี่สิบหกมกราคมนี้
ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยศีรษะชนกัน ในช่วงสำคัญจริงๆซึ่งเราเองเนี่ยกำลังครับ
กำลังต่อยเขาออกอาการคือไม่ใช่จะเอาถึงนับนะครับ
ท้องของทางโคยดัสตอนนั้นเนี่ยตัวงอมีอาการไม่ดีมาก
แต่สุดท้ายกรรมการก็ยุติการแข่งขันเพราะว่าคุยดาสมีแผลแตกจากการชนกัน
แล้วก็รวมคะแนนทำให้ศรีสะเกดเนี่ยแพ้คะแนนไปนะครับ

นะครับก็ปัจจุบันศรีสะเกษเองก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับ
สถิติการชกนั้นชนะ ห้าสิบ นะครับ เป็นการชนะน็อก สี่สิบสาม ครั้ง
แล้วก็แพ้ห้าเสมอหนึ่งด้วยกันนะครับ
ส่วนทางคาร์ลอสคูเอดัสเป็นรองแชมป์โลกอันดับสามนะครับ
สถิติการชกชนะ สามสิบเก้า ครั้งน็อก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ
เดี๋ยวติดตามกันได้ว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นจะทำผลงานได้ถูกใจแฟนมวยชาวไทยหรือไม่นะครับ